แน่นอนมันเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนแบบนี้

ไปดูสองสามีภรรยาคู่หนึ่งแล้วกันเข้าใจดี

ชาวบ้านมาแจกอังเปล่าให้เลย

ทำมาสิบหกปีแล้วแจกไปเมื่อวานเนี่ย

เขาแบบใจปั้มมากนะฮะ
คือเขาคงคิดว่าแบบยิ่งให้ยิ่งได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เป็นเนี่ยฮะสองสามีภรรยาอยู่ที่ร้านขายของเกียรติอนันต์
สี่แยกตลาดบางสมอำเภอบางประกงจังหวัดชาเชิงเศร้า
หลังจากที่นายเกียรติสัจวัฒีกุลอายุเจ็ดสิบหกปี
เจ้าของร้านนี่เขาก็ทำพิธีไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วในช่วงบ่ายก็นะฮะก็ไหว้กันไป พอตกเย็นเนี่ยทางด้านของนางสมพิษสัจวธีกุลอายุ หกสิบแปด ปี ซึ่ง
ภรรยาออกไปยืนหน้าบ้านเลยฮะ ไปแจกอั่งเปล่าให้กับชาวบ้านลูกเล็กเด็กแดงไปยืนรออยู่หน้าร้านราวสามร้อยคน
โดยป้าสมพิษเนี่ยแลกเงินไว้หกหมื่นโอ้โห
แลกเงินสดหกหมื่นเด็ก
เด็กเอามาทีละคนคนละหนึ่งร้อยบาท

เด็กร้อยหนึ่งผู้ใหญ่ห้าสิบบาทก็ถือว่า
ก็เด็กก็ให้เด็กเยอะกว่านะฮะ
เกียรติกับป้าสมเพชรบอกว่าครอบครัวเนี่ยเคยลำบากเคยจนมาก่อน
พอปัจจุบันเนี่ยพอมีบ้างก็อยากแบ่งปัน
แบ่งปันเงินบางส่วนเป็นอังเปล่าในช่วงของตรุษจีน
ปีนี้ก็แจกติดต่อกันเป็นปีที่สิบหกนะฮะ
แต่ละปีก็แจกไม่เท่ากันหรอกขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ไปรอ
คือเขาก็มีงบแล้วก็ไปดูคนซิว่ากี่คน

มากน้อยก็แจกจ่ายให้ครบทุกคนแล้วกัน
จากชาวบ้านแล้วเนี่ยลูกน้องในร้านได้อีกนะ

คือคนเคยจนมาก่อนเขาจะรู้

บาทร้อยหนึ่งเนี่ยมันมีค่า

วันอะ แต่เอาจริง

มันคือน้ำใจที่อย่างน้อย

ช่วงเทศกาลแบบนี้คือเห็นแล้วมันก็น่าดีใจ